เขาก็มุ่งส่งเสริมที่จะให้มีการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องนะคะ
ท่องเที่ยวบนเส้นทางของกรุงเทพมหานคร
มุดปราการแล้วก็นนทบุรี
รวมระยะทางกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรรายละเอียด
ท่องเที่ยวบนเส้นทางกรุงเทพมหานคร
มุทรประการและนนทบุรี
รวมระยะทางกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร
ที่ประชาชนสมัครเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย
ก็จะเป็นกิจกรรมที่ให้ผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยนะ
ได้พิสูจน์ได้พบกับประสบการณ์ว่า
การใช้รถไฟฟ้าในปัจจุบันนี้มีความสะดวกนะครับ
สามารถที่จะใช้ครอบคลุมในพื้นที่
ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพนนทบุรีสมุทรปาการ

ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟฟ้าที่จะต้องมีความมั่นคงนะครับ
เรื่องของสถานีชาร์จต่าง
สำหรับกิจกรรมครั้งนี้เป็นการพิสูจน์ถึงความพร้อมของระบบนิเวศยานยนต์ไฟฟ้า
ที่ให้บริการในพื้นที่สาธารณะแล้ว
ยังมีจำนวนสถานีชาร์จของหน่วยงานต่าง
อีกกว่า หนึ่งพันสองร้อย แห่งทั่วประเทศ